คุณไปขอนแก่นรับรองลูกคุณต้องชอบแน่นอนนะคะ
เด็กลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานไปดูกันหน่อยที่สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ
มีภาพน่ารักของเจ้าจ๋อลิงอุรังอุตังคุณดู

หนาวใช่ ลิงลิงอ๋อลิงอุลังอุตัง อุลังอุตัง
เขาฉลาดนะคือเขาหนาวแม้เขาจะมีขนหน่อมแหลมให้เห็นอะ
หรืออายเขิน ได้หลายอย่าง

เออนางลงไปข้างล่างไปลากเอากระสอบป่ามาคลุมหัวคลุมตัว
เหมือนคนซุกผ้าห่มยังไงอย่างนั้นเลยค่ะลักษณะดูหนาวไง

คือลิงอุรังอุตังหน้าตาเขาจะดูเหมือนคนสูงวัยอะ
อันนี้ก็จะเหมือนคนแบบคนแก่นั่งคุมผ้า
ผิงไฟผิงแดดอะไรอย่างนี้ก็น่ารัก

บางคนก็ต้องหยิบกล้องมาถ่ายกันแทบไม่ทัน
นอกจากกระสอบป่านนะคะเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เขาก็เข้าใจแหละ

เขาก็ติดตั้งหลอดไฟปูผ้าห่มเอาฟางแห้งวางรองไว้ให้
สร้างความอบอุ่นให้กับสัตว์นานาชนิดตลอดฤดูหนาวเลย
ไปชมกันได้นะคะเออสัตว์ก็หนาวเป็นนะเธอ

ต่อเนื่องลงใต้ประจวบคีรีขันอากาศประจวบคีรีขันก็หนาวเหมือนกัน
ลิงสมที่เขาช่องกระจกข้างสารกลางจังหวัด
ไม่มีตัวไหนลงไปแห่น้ำเลย
ใครจะลงหนาวอะครับพี่ ใช่
ปกติที่น้ำตกลิงกระโจนเนี่ยคุณดูชื่อชื่อน้ำตกลิงกระโจน
ลิงจะลงไปเล่นน้ำเยอะมากเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
นิยมมาชมวิวให้อาหารลิงดูลิงเล่นน้ำแล้วก็ถ่ายภาพ
แต่นี่ค่ะถ้าลิงพูดได้คงบอกว่า
ใครจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำเย็นในตอนนี้เล่า

คืออยู่ขอบบ่อก็จริงแต่ว่าโอ๊ยไม่แห่ลงไปหรอกจ้ะเท้าเธอ
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวออกมาเดินเล่นกันน้อยเหมือนกัน
เพราะว่าอากาศมันหนาวลิงก็ไม่ค่อยมีอะไรกินนะคะ
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาซื้ออาหารแจก
ลิงสองพันตัวตอนนี้ก็ขาดแคลนอาหารตามกันไปเลยนะคะ
เอาใครอยู่ว่างเอาอาหารไปให้มันหน่อยเนาะ
หนาวแบบนี้ยิ่งต้องสร้างความอบอุ่นเพิ่มไขมันให้ร่างกายซะหน่อย

น่าจะแจกเองเลยเนี่ยโอ้เอ็นดูหนูลูก
ลิงเนี่ยนะมันเป็นสัตว์ที่น่ารักแต่บางทีมันก็น่าหงุดหงิดนะ

ปิดท้ายค่ะอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
จากลิงดิฉันจะพาไปดูข้างแว่นถิ่นใต้หลงฝูง

หลงฝูงมาก็มาอาศัยอยู่กับชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาบูโด
เมื่อกี้คนรูปหัวเขาเขารูปหัวให้คน
ที่ตำบลควนทองชาวบ้านตั้งชื่อให้เลยบอกว่า
เจ้าน้องเจ้าน้องอายุขวบนึงค่ะนิสัยเชื่องแสนรู้
นี่ไงเห็นไหม ไม่เป็นพิษเป็นภัยทำร้ายใครรัก เขาบอกสนิทกันใช่ล่ะเอ้าหนูถอดแว่นก่อนลูก อ๋อยัง เขาชื่อข้างแว่นถิ่นใต้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ ครับ เขาดูเรียบร้อยดี ยัง ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ครับ
ก็เลยนำคณะลงมาสำรวจพื้นที่
หาแนวทางอนุรักษ์แล้วก็ป้องกันการล่าสัตว์ป่าด้วย
ก็เดี๋ยวจะมีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์

ช่วยกันดูแลแล้วก็อย่าทำร้ายเจ้าน้อง

อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าบริเวณนี้

เป็นพื้นที่อนุรักษ์ห้ามล่าสัตว์ป่าเด็ดขาดที่เขาบูโด